ภารกิจ สิบเก้า วันในการนำหมูป่าออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
จบแบบแฮปปี้เอ็นดิ้งมีรอยยิ้มกันทุกคน
ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะคะทั้งจากภาครัฐภาคเอกชนทั้งในและก็ต่างประเทศ
ทีนี้มีข่าวออกมานะคะบอกว่าจะมีงานเลี้ยงขอบคุณ
สรุปว่าวันนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะเป็นการเปิดเผยออกมาจากนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
โดยเปิดเผยว่าในหลวงทรงมีพระราชานุญาตให้ใช้พระลานพระราชวังดุสิตในการจัดเลี้ยงคนที่ช่วยทีมหมูป่านะคะ
ซึ่งความชัดเจนเรื่องนี้จะมีอีกครั้งหลังจากการประชุมในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ค่ะ
กรกฎาคมนี้จะมีการประชุมหารือในรายละเอียดเพิ่มเติม
ว่าจะจัดงานอย่างไรจะเชิญใครบ้าง
จะจัดเพียงสถานที่เดียวหรือว่าสถานที่อื่นด้วย
จะมีความชัดเจนมากขึ้นในการหารือ
แต่แนวโน้มที่แน่คือ
รัฐบาลได้ทำเรื่องขอพระราชทานพระราชานุญาต
ขอใช้สถานที่พระราณพระราชวังดุสิต
เป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงในส่วนกลาง

ร่วมในการจัดเลี้ยงครั้งนี้หรือไม่

ขอให้รอความชัดเจนหลังจากการประชุม
ผู้จัดงานวันที่ ยี่สิบ นี้ก่อนนะคะ
เพราะส่วนที่เกี่ยวข้องต้องไปดำเนินการว่า

ไม่ว่าจะเป็นผู้นำจากต่างประเทศ
กระทรวงการต่างประเทศจะต้องเป็นผู้ดำเนินการ

ด้านนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุว่า
ขณะนี้ได้มีพระราชานุญาตให้ใช้สถานที่มาแล้ว
แต่ยังไม่ได้ระบุวัน
เพราะต้องรอดูเรื่องของสภาพอากาศ
รวมถึงต้องรอดูว่าจะใช้ช่วงเวลาไหน
ที่จะมีการใช้พระราณพระราชวังดุสิต

ใกล้วันเฉลิมพระชนมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รวมถึงต้องดูผู้ที่จะเชิญมาด้วย
ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

นามของรัฐบาลไทยแล้วค่ะ